ใจทางนี้

โอเค

ช้าช้า เดี๋ยวค่อยยกออกไปทางที่ ช้าช้าช้าเด้อ แรงมันเยอะครับ แรงเยอะตัวใหญ่ยิ่งแรงเยอะครับแล้วกัดแล้วแม่งตัวใหญ่แบบ ยก ตัวใหญ่มากเลย ใช่ใช่เนี่ย ต้องไปต้องบ้างเลย
กว้างๆเลย อยากให้ติดติด ยกลอยยกลอยเลย ได้ไหม เฮ้ย เอาหมอนหัวไปเลยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมปากก่อน เอาตอเทปมา ปูคุ้มก่อน
ขอเทปป้าขอเทปดำอะ เดี๋ยวจับได้เดี๋ยวผมเอา
อะไรก่อนไข่หาด

เดี๋ยวแขนมาหัก แขนหัก อะไรนะ
ไงทีเนี้ย นี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ เออเดี๋ยวผมขึ้น ตัวใหญ่เนี่ย อ่าสมบูรณ์มากเลยสมบูรณ์มาก มันมันถึงเข้ามาไง แนวใช่ไหม
กู้ภัยอืมก็เลยหลุดมาดูที่ไหนที่เอ่อ
ดารารีสอร์ท ก็ ตกใจฮะ อืมแล้วไงเป็นไง
พอมาเห็น เออ โอ้ตัวเท่าจระเข้ ไม่เคยเจอมาเหมือน
สักทีตั้งแต่จับมา เหรอ ครับ ก็เลยแจ้งลูกข่าย
ใกล้เคียงมาสนับสนุนเพราะว่าจับคนเดียวไม่ได้
อืม นี่มา กี่คน ช่วยกันจับ ตัวใหญ่มาก ก็มากันสามคน
สามคน หนักประมาณเท่าไหร่รู้ไหม ครับ หนักประมาณสี่สิบโล
ยาวประมาณสองเมตรกว่าครับถือว่าใหญ่โอเค
ตอนเนี้ยนะครับ ที่ว่า ครับ จะเอ่อเขาบอกอะนะ กินแมว ได้แม่บ้านบอกว่า กินแมวประมาณ
สี่ตัวหายไปหมดเลย น่าจะใช่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ อืม ท้องใหญ่ไหม

หนักเหมือนกันนะพี่ เออเออดูนะ โอเคอย่างเงี้ยเลย ใช่ หนักนั่นแหละ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหไม่ใช่ show off เลยเล่นกันอะ โอ้เลยเลยเนาะ
อ่า action หน่อย จะล่วงจะล่ว
ขับไปเลย ขับมาเลย ขับไปเลย
ขับไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับไปเลย